สวัสดีครับ ผมหน่งแช่ช่านะครับ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
อยากปรบให้ได้นานที่สุดอยากจะให้กำลังใจนานที่สุดและมากที่สุด
สำหรับบุคลากรทางการแพทย์
ที่ตอนนี้ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อพวกเราและพวกเราก็อย่าลืมนะคะ
ให้กำลังใจคุณหมอนอกจากการปรบมือแล้วอยู่บ้านค่ะ
เป็นการให้กำลังใจที่ดีที่สุด ช่วยกันช่วยกันทั้งสองฝ่าย
หลายฝ่ายนั่นแหละค่ะช่วยกันนะคะพลังเนี่ยคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่
เรามีศัตรูตัวเดียวกันนั่นคือโรคโควิดสิบเก้าเอาให้มันแบบเอ่อ
สิ้นฤทธิ์อะแพ้รับภาพไปเลยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะ
ในช่วงที่เราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติสิ่งหนึ่งที่ต้องติดตามคือ
สถานการณ์การแพร่ระบาดตัวเลขผู้ติดเชื้อ
มันเพิ่มสูงขึ้นในทุกวัน ไม่ใช้คำว่ามากน้อยต่างกัน
กราฟเนี่ยมันขยับนิดหน่อยแต่ก็ยังถืออยู่ว่าในจำนวนที่เยอะอยู่
และเมื่อวานนี้มีการประกาศตัวเลขออกมานะคะการติดเชื้อเมื่อวานนี้ค่ะ
ตัวเลขอย่างเป็นทางการเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสี่สิบสามราย
แบ่งเป็นสามกลุ่มให้คุณผู้ชมดูแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบสามรายกลุ่มแรกค่ะ
เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยหรือว่าเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยไปก่อนหน้านี้
จำนวนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสามลบออกกลุ่มนี้เจ็ดสิบรายนะคะ
แก่กลุ่มที่ไปสนามมวย ห้า ราย สถานบันเทิง สิบห้า ราย
กลุ่มผู้สัมผัสกับผู้ป่วยเดิม สี่สิบเก้า ราย และผู้ที่เข้าร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซีย หนึ่ง รายค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สองนะคะเป็นผู้ป่วยรายใหม่เลยสี่สิบสามรายค่ะ
แก่กลุ่มที่เดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงกลุ่มนี้เป็นทั้งคนไทยต่างชาตินะคะ
รวมกันค่ะ ยี่สิบสอง ราย กลุ่มผู้ทำงานอาศัยเดินทางไปในที่สถานที่แออัดใกล้ชิดกับคนหมู่มาก
หรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติแปดรายและในกลุ่มที่สองนี้
ซึ่งเป็นผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยนะคะมีบุคลากรทางการแพทย์รวมอยู่ด้วย
แปด รายค่ะ นอกจากนี้นะคะมีกลุ่มใต้ที่จะต้องเฝ้าระวัง
ก็คือมีอาการป่วยที่ยังหาสาเหตุไม่ได้แต่มันมีความเกี่ยวข้องนะ
ที่จะเป็นโควิดสิบเก้าคือปอดอักเสบห้ารายด้วยกัน
ส่วนกลุ่มที่สามนะคะเป็นผู้ที่ได้รับผลยืนยันทางห้องปฏิบัติการว่าพบเชื้อ
ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบประวัติและก็สอบสวนโรค
ว่าไปติดมาจากไหนที่ไหนอย่างไร สามสิบ รายด้วยกันนะคะ
นี่คือ สาม กลุ่มแบ่งออก สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม รายแบ่งออกได้ดังนี้นะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามฟังข่าวร้ายแล้วก็มีข่าวดีสักนิดนึงนะคะ
เมื่อวานนี้มีผู้ป่วยกลับบ้านได้เพิ่มเติมนะคะถึงสิบเอ็ดราย
อายุหกสิบแปดปีมีประวัติเชื่อมโยงก็คือเดินทางไปที่สนามมวยลุมพินีค่ะ
รวมทั้งหมดตอนนี้นะคะผู้ป่วยสะสม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ราย
เสียชีวิตรวมเจ็ดศพรักษาหายแล้วหนึ่งร้อยสิบเอ็ดราย
อยู่ระหว่างรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะจำนวนมากนะคะ
คือกระจายเกือบทุกจังหวัดเลยตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ รายค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยยอดผู้เสียชีวิตสำหรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
เพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดรายค่ะรายที่เจ็ดเมื่อวานนี้ค่ะ
คุณผู้ชมประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปรับเชื้อจากจุดไหนอย่างไร
สถานที่ต้องสงสัยก็คือวันที่หกมีนาคมไปดูมวยที่สนามมวยลุมพินี
วันที่แปดไปดูมวยที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็วันที่ สิบสองถึงสิบสาม มีนาคมไปงานศพที่ตำบลไซม้าจังหวัดนนทบุรี
แล้วประเด็นที่สองก็คือสิ่งที่เขาเป็นเขาเป็นผู้ป่วยเขาไปรับเชื้อมาจากที่ไหน
อันนี้เรายังไม่ทราบแต่ตอนนี้ถกเถียงกันเอ๊ะ หมอไม่ซักประวัติให้ละเอียด
หรือผู้ป่วยปิดบังข้อมูลกับหมอ
เรื่องนี้นะคะนายแพทย์บัญชาขาของรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ชี้แจงบอกว่าเหตุผลผู้เสียชีวิตรายที่เจ็ดไม่ได้รับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ในการรักษาครั้งแรก
เนื่องจากอาการเนี่ยยังไม่เข้าข่ายผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ประกอบกับผู้ป่วย
นี่ไง อาจจะไม่ได้แจ้งประวัติของตัวเองว่าเดินทางไปสถานที่ใดบ้าง
โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยง หรือคุณหมอเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการซักประวัติโดยละเอียด
จึงให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านจากนั้นผู้ป่วยก็มีอาการหนักขึ้นมาทันที
จึงกลับมาตรวจอีกครั้งหนึ่งผู้ป่วย สุดท้ายเสียชีวิต
แพทย์ก็เลยไปตรวจนะคะบอกว่าพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ทีนี้คุณหมอรองอธิบดีกรมอนามัยบอกว่ากำชับเลยนะคะว่า
ผู้ป่วยทุกคนที่มีอาการเจ็บป่วยเมื่อไปหาหมอแล้ว
ต้องบอกประวัติให้ละเอียดว่าท่านเดินทางไปที่ไหนอย่างไรกันบ้าง
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรายที่เจ็ดที่เสียชีวิตยังหาต้นต่อไม่ได้ว่ารับเชื้อที่ไหน
ที่เสียชีวิตตอนที่คุณหมอตอนที่เขาไปตรวจเบื้องต้นแล้วคุณหมอปล่อยให้กลับบ้าน
เขาปกปิดข้อมูลเองหรือคุณหมอสักถามข้อมูลไม่ละเอียด
หรือคุณหมอเห็นว่าเอ๊ะเป็นแค่ไข้เบาบางก็เลยให้กลับบ้าน
เพราะว่าตอนแรกที่ไปตรวจเนี่ยปรากฏว่าตรวจว่าเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน
คุณหมอให้ยาก็เลยกลับบ้านไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะ
สิ่งที่น่ากังวลต่อจากนี้ ผู้เสียชีวิตรายที่
นั่นก็คือเขาไปไหนมาบ้างล่ะก่อนหน้าที่เขาจะเสียชีวิต
ไลน์ให้คุณผู้ชมดูแบบนี้นะคะทีมข่าวเนี่ยสอบถามไปที่
ให้ข้อมูลบอกว่าก่อนหน้าที่ผู้เสียชีวิตที่อายุหกสิบแปดปีเป็นผู้ชายคนนี้
ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยนะคะ
ยังคงใช้ชีวิตตามปกติแล้วยังคงมาร่วมงานศพของคุณพ่อ
นายกเทศมนตรีตะมนต์ไซม้าอยู่เลย
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ทราบว่าเขาเสียชีวิตเนี่ย
นายกเทศมนตรีตะมนต์ไซม้าก็เลยโทรสอบถามไปที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
มีนาคมไปสนามมวยของอตกสามจังหวัดนนทบุรี
มีนาคมค่ะสิบมีนาคมไปขี่รถจักรยานยนต์ในระแวกบ้านตามปกติ
แล้วก็ขี่ไปดูการสร้างเมนลอยสำหรับงานศพของคุณพ่อ
ของนายกเทศมนตรีที่ตำบลไซม้า สิบสอง มีนาคม
เราขออนุญาตบอกรายละเอียดลงรายละเอียดนะคะ
เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่เนี่ย
ลองตรวจสอบสิว่าเอ๊ะท่านอยู่ใกล้กับผู้เสียชีวิตรายที่เจ็ดหรือเปล่า
มีนาคมเดินทางมาที่บ้านของนายกเทศมนตรีตำบลไซม้า
ในงานศพของคุณพ่อของนายกนะคะสิบสามมีนาคมเดินทางมาที่บ้านของนายกที่
ที่บ้านอีกครั้งเพื่อช่วยเลี้ยงพระเพลงานศพ
พอตกเย็นค่ะก็ไปฟังสวดที่วัดไซม้าใต้ สิบสี่มีนาคมนะคะ
ในงานพระราชทานเพลิงศพของคุณพ่อของนายกเทศมนตรีตำบลไซม้า
ที่วัดไซม้าใต้ผู้เสียชีวิตก็เดินทางมาร่วมงานศพด้วย
หลังจากนั้นก็กลับบ้านก่อนที่จะกลับบ้าน
ผู้เสียชีวิตได้อาสาขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งผู้ร่วมงานคนหนึ่งที่ ที่รถ
คือเขามีลานจอดรถแต่ลานจอดรถไกล
นายกเทศมนตรีตะมนต์ไซม้าบอกต่อนะคะบอกว่าเท่าที่จำได้ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยใดเลยนะคะแต่สังเกตได้ว่าพูดจาน้อยลง
จากเดิมที่เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีพูดเก่ง
หลังจากที่กลับจากงานครอบครัวบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
มีอาการหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมวันรุ่งขึ้น
วันรุ่งขึ้นก็คือ พาครอบครัวพาผู้ป่วยผู้เสียชีวิต
ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าคุณหมอวินิจฉัยตอนนั้นบอกว่า
เกิดจากอาการน้ำในหูไม่เท่ากันแล้วก็ให้ยามากินที่บ้าน
พักรักษาตัวที่บ้านจนกระทั่งยี่สิบหกมีนาคม
อาการของผู้เสียชีวิตเริ่มสุดหนักครอบครัวก็เลยพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ยี่สิบเจ็ด มีนาคมแพทย์แจ้งบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยไปตรวจเพิ่มเติมแหละ
พบว่าติดโรคโควิด สิบเก้า จนกระทั่ง ยี่สิบแปด มีนาคมเสียชีวิตค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเราไล่ไทม์ไลน์แบบนี้แล้ว
คนที่ใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตท่านไปตรวจสอบตรวจร่างกาย
หรือกักตัวเองที่บ้านนะคะ สิบสี่ วันนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะช่วงบ่ายในเพจเทศบาลตะมนต์ไซม้า
ได้มีการโพสต์แจ้งผลการตรวจสอบเชื้อโรคโควิดสิบเก้า
ของคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็ได้เดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลเปาโลในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
ปรากฏว่าผลตรวจค่ะไม่พบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แม้แต่รายเดียว
รวมทั้งคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายผู้เสียชีวิต
กลับจากงานศพของคุณพ่อ ของนายกเทศมนตรี ตำบลไซม้าก็ไม่ติดนะคะ
เดินทางไปตรวจแล้วเช่นเดียวกันไม่ติดโรคโควิด สิบเก้า
แต่ถึงกระนั้นก็ตามก็อย่าชะล่าใจค่ะ
คนที่ใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตรายล่าสุดรายที่เจ็ดของประเทศไทย
ดูไทม์ไลน์เมื่อสักครู่แล้วถ้าเกิดว่าท่านรู้ตัวว่าใกล้ชิด
กักตัวเองอยู่ที่บ้านสิบสี่วันนะคะ

เพราะว่าท่านไม่ทราบจริงว่าตอนนี้ท่านได้รับเชื้อ
ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า มาหรือยังนะคะ

ท่านรับมาแล้วท่านก็สามารถแพร่เชื้อได้เลยนะ

มันฟักตัวแล้วมันแพร่เชื้อในเวลาเดียวกัน